เอ้ยแอดแอดแอดแอด คนนี้ครับโป อัลวาโรโมราต้า จูดเบลลิงแฮม หรืออัน

จับไปก่อน จับไปก่อน เออนั่นแหละ โอ้ยฉัน เดี๋ยวนะ

ก็ดูอยู่นะดูอยู่แล้วเราเราก็ ดูอย่างงี้
แล้วดูอะไรป่ะเหมือนเช้ามาอ่านหนังสือพิมพ์มาแล้วก็

อยู่อะอย่างเงี้ย กินไอติมไปแล้วกันเดี๋ยวกูจะดู
แล้วก็ปัญหาก็คือแล้วไม่สนโลกว่าคนสองคนจะเป็นยังไง แล้วเรา บอกว่า
เราเคยเจอไงว่าลูกมันใหญ่แล้วมันไม่แตกง่าย
แล้วเราก็กะอะ เล่นไปก่อน

แล้วโทษนะพูดตรงๆนะถ้าทีมงานนะฮะ

ก็ผ่านไปประมาณแค่แถวแรกที่ทีมงานให้ชื่อมานะ

เออโอ้ยอมถือว่าดวงเราดีนะ
ดวงเราดี อุ้ย ต้องลงโทษ ติ๊กอะ อ้าวอุ๊ยอะไร

ทีมงาน อะลงโทษเลยเหรอ ก็ได้นะ อ๋อ

ลิปสติกเหรอ อะไรอะไรอะไร

วันนี้ผมจะบอกว่าคุณพิชยาโชคดีฮะ

คุณวิยาต้องเจอกับถั่ววา ซาบิ เอ อ โอ้ย

ยิปปี้ เอ

โอเคอะของพี่เจฮะเป็น อะไรฮะ แหน ไหม ที่หนีบที่หนีบอะ เดี๋ยวให้หู บนใบหน้าหู หนีบมีที่นั่งจริงเห รอ
แล้วโบท็อกหนูจะต้องทำยังไงเนี่ย

มอยากเห็นหนีปากแค่ทีเนี่ยแม้

นี่ไงทำให้แล้วตามคำเรียกร้องเห็นไหม ได้อีกเนี่ย โอเค โอเคได้ได้ได้